ตลอดตลาด
มาจ้าเร่เข้ามากับช่วงตลอดตลาดวันนี้นะคะ
ได้เวลาไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันแล้วค่ะ
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ
หมูเนื้อแดง๑๒๐บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัว สองร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะคะ
สำหรับราคาของเนื้อสัตว์วันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากเมื่อวานนะคะ
ต่อกันด้วยราคาของผักกันบ้างค่ะ
ผักกาดขาว ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทย๑๕๐บาทต่อกิโลกรั
ปิดท้ายกันที่พริกจินดาแดงขายอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
สำหรับราคาของผักก็มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชม
ยังไงจะออกจากบ้านไปจับจ่ายใช้สอยก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพ
แล้วกลับมาอัปเดตกันต่อในตลอดตลาดวันพรุ่งนี้